คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้จำเป็นที่ต้องสืบหาความจริงว่าตกลงเนี่ยมันมีเงิน สี่หมื่น หรือไม่
เรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันนะครับบอกว่าคุณป้าท่านหนึ่งชื่อป้าผ่องนะฮะอยู่ปราจีนบุรี
และเป็นเหตุการณ์สุดช็อกเมื่อป้าคนนี้ซึ่งเป็นแม่บ้านเก็บกระเป๋าสตางค์และส่งคืนเจ้าของ
แต่ทีนี้เจ้าของบอกว่ามันมีเงินอยู่ สี่หมื่น บาทในนั้น แต่ป้าบอกว่ามันไม่มีเงินมันมี แค่แบงค์ร้อยสองใบอยู่ในนั้น ค่ะ อ้าว
เจ้าของบอกไม่จริง คุณต้องเอาเงิน สี่หมื่น บาทมาคืนผม
กลายเป็นเรื่องราวแล้วฮะเพราะป้าเองก็ยืนยันนะฮะว่าไม่เคยคิดจะเอาของของใคร
เงินสี่หมื่นบาทก็ไม่มีถ้าเอาไปเนี่ยขอให้ป้าขอให้คนในครอบครัวเนี่ยตายโหงไปเลย
นี่คุณป้าเขาบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับ
เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวหลายสำนักก็ลงพื้นที่ปักหลักติดตามหาข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไปพูดคุยกับนางผ่องศรีจันสืบหรือป้าผ่อง
ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะผู้ต้องหาในการที่จะยักยอกทรัพย์ของคนอื่นไป นะครับ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของถุงเงินเขาบอกว่าในนั้นมันมีเงินสี่หมื่นบาทจริง
แล้วไม่ได้เงิน สี่หมื่น บาทคืนก็ต้องแจ้งความนะฮะว่าป้าผ่องศรีเนี่ยเป็นคนยักยอกทรัพย์นะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะนายพนมขออภัยพยมพนมบวน
ผู้ชายที่ทำของตกหล่นไว้หน้าบ้านของป้าผ่อง
ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพศรีมหาโพธิ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แจ้งความบอกว่าทรัพย์สินของเขาหายไป
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ทีนี้ก็เลยมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณหน้าบ้านของป้าผ่องนะฮะ
หมู่บ้านสุกัญญาปาร์คสองซอยบุยายใบ
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แม่ในคลิปกล้องวงจรปิด
เห็นนะฮะเห็นว่าป้าผ่องเนี่ย
กำลังยืนโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
และป้าผ่องก็คงเห็นถุงอะไรสักอย่างเนี่ย
ตกอยู่กลางถนนฝั่งหน้าบ้านของป้าผ่อง
ผ่องก็มาหยิบถุงถุงนั้น
เข้าไปเก็บไว้ในบ้าน แล้วทีนี้ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวว่าป้าผ่องเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความพอเก็บมาได้
เปิดดูพบว่าในนั้นมีโทรศัพท์สองเครื่อง
ที่หน้าจอแตกเสียหายเพราะว่าก่อนที่จะ
ป้าผ่องจะไปเก็บถุงนั้นป้าผ่องบอกมันมีรถคันหนึ่ง
วิ่งมาทับถุงตอนแรกป้าไม่สนใจเลยนะ
ถุงเนี่ย ตอนหลังพอรถวิ่งมาทับถุง
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกป้าผ่องก็เลยไปเก็บถุง
ขึ้นมาเก็บมาไว้ในบ้านเปิดดูอ้าวมีโทรศัพท์
เงินสดแบงค์ร้อยแค่สองใบเท่านั้น
ทีนี้ป้าผ่องก็ไม่ได้สนใจเอาไปเก็บไว้ในบ้านก่อนฮะเธอก็โทรบอก
สามีเนี่ยเก็บของได้นะสามีก็บอกว่าเอ้า
งั้นต้องรีบไปแจ้งความแต่ตัวเธอบอกไม่มีเวลา
ในการไปแจ้งความไม่ได้ตั้งใจจะเก็บของของนั้นนะฮะ
ทีนี้เรื่องราวกลายเป็นคดีเพราะว่า
เจ้าของถุงคือนายพยมก็ไปแจ้งความไว้นะครับ
ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
ตำรวจสพศรีมหาโพธิเรียกตัวของป้าผ่องไปพบ
เนื่องจากนายพยมเจ้าของเขาแจ้งความไว้ว่าของหาย
และพบว่าป้าผ่องเป็นคนเก็บ
โดยตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทีนี้เจรจากันไปกันมามันก็เกิดเป็นปัญหาเรื่องของเงินสี่หมื่น
ซึ่งเจ้าของถุงคือนายพยมยืนยันว่ามีเงินสี่หมื่นอยู่ในถุง
ผ่องยืนยันว่าไม่มีเงินสี่หมื่นอยู่ในถุง
ทีนี้ครับมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะครอบครัวป้าผ่องกลัวคดีด้วย
ก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินหาเงินมาคืนให้กับนายพยม
หามาได้สองหมื่นบาทแล้วก็นายพยมบอกว่า
ยังต้องหามาให้อีกหนึ่งหมื่นบาทเพราะว่าสี่หมื่นบาทที่หายไปเนี่ย
ผมลดให้เหลือ สามหมื่น บาท เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวคุณ
เพราะว่าป้าผ่องก็ยืนยันไม่มีเงินอยู่ในนั้น
สามีป้าผ่องก็สาบานบอกว่าถ้ามีเงินอยู่ในนั้น
ขอให้ตายโหงเลยถ้าพวกเขาเอาเงินไปนะครับ
ล่าสุดของล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวก็ลงพื้นที่
หอพักลัดดาที่นายพยมอ้างว่าทางบริษัทเช่าไว้ให้พัก
ปรากฏว่าทางเจ้าของหอพักปฏิเสธไม่รู้จักนายพยม
เมื่อไปสอบถามยังผู้เช่านะครับ
ผู้เช่าก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีพนักงานชื่อนายพยม
เป็นพนักงานของที่นี่ แล้วก็มีรายงานออกมานะครับ
นายพยมเดินทางไปที่บ้านแม่ยายที่จังหวัดบุรีรำแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกวิวัฒน์พิสิทธิ์ศักดิ์ผู้กำกับการสภ.ศรีมหาโพธิ์ที่ต้องเคลียร์คดีนี้ให้ได้นะต้องเคลียร์ให้ได้จริงๆต้องแก้ปมคดีนี้ให้ได้จริงๆนะฮะเปิดเผยนะครับว่าพนักงาน
สอบสวนได้รับคดีนี้ไว้และอยู่ระหว่างการสอบสวน
และรวบรวมพยานหลักฐานว่าใครผิดใครถูก
ส่วนที่สองฝ่ายจะพูดคุยทำความตกลงก็มีโอกาสพูดคุยกันได้
ทางตำรวจขอเวลาอีกสองอาทิตย์น่าจะสรุปคดีทั้งหมดได้นะฮะ
เรื่องนี้ทนายรณรงค์เขาบอกว่าถ้านายพยมมีหลักฐาน
ในการที่คุณไปเบิกเงินสี่หมื่นแล้วเก็บไว้ในถุงนี้จริง
คุณต้องเอาหลักฐานมาให้ตำรวจได้ดู
ใช่ค่ะกลายเป็นเรื่องของตกไม่รู้ใครฉกใครอะ
เดี๋ยวรออีกสองอาทิตย์ใช่ไหมน่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้
ตอนนี้คนก็มองไปบอกว่าอยากให้ความเป็นธรรมกับคุณป้าผ่องเขาด้วย
เพราะคุณป้าผ่องเขายืนยันไม่มีเงินสี่บาทเออสี่หมื่นบาทอยู่ในถุงนะฮะ